เขามีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของร่างทรง
บอกว่ามีร่างทรงคนหนึ่งนะโอ้โห
ประทับองค์ได้ทุกองค์เทพ
แล้วแต่ลูกค้าต้องการจะเจอองค์เทพไหน
ใช่อย่างผมอยากจะเจอองค์เทพหนึ่ง

อยากจะเจอองค์เทพสองอยากจะกราบไหว้บูชาองค์เทพนี้

ตอนนี้มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้กันแล้วนะครับ
ออนไลน์เผยแพร่ภาพและข้อมูลของชายคนหนึ่ง

มีลายขาวแดงอยู่ที่หน้าผากและจมูก
แล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็ม
โดยระบุว่าเขาอ้างว่าเป็นร่างทรงเจ้าแม่กาลี
มียานวิเศษมากมาย
สามารถเป็นร่างประทับทรงได้ทุกองค์เทพ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กาลีแต่งชุดแต่งหน้าทาตัวดำแบบเมื่อกี้
พระกฤษณะพระแม่อุมาเทวี
พระแม่คงคานี่มีงูเอามาใช้เป็นพร็อพประกอบด้วยนะฮะ
เจ้าแม่กวนอิมก็สามารถทรงได้
นี่ครับพ่อปู่ฤษีร่างทรงงูทวด

ว่าลูกค้าจะออเดอร์จะเลือกเทพองค์ใด
เขาก็สามารถให้เทพมาประทับในร่างเขา
เพื่อให้ลูกค้าได้เจอองค์เทพได้
หนักกว่านั้นอีกนะครับเขาบอกว่าสามารถถอดจิต

และยังรับดูดวงชะตาบราศีดูเริกยามขึ้นบ้านใหม่
ทำกิจการค้าขายพร้อมกับระบุพิกัดตำหนักร่างทรง
บอกว่าอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ้าวระบุพิกัดมาแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เดินทางไปที่นั่นสิครับ
ไปยังตามบ้านที่ถูกระบุไว้เพื่อสอบถามหาข้อเท็จจริง

ลักษณะห้องแถวปูนชั้นเดียวหน้าบ้านมีเครื่องบายสี
ส่วนภายในห้องโถงมีโต๊ะหมู่บูชาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โดยได้พบกับชายคนดังกล่าวแล้วก็เพื่อนชายอีกคน
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านพักหลังนี้
แต่ชายที่ทาหน้าดำที่ปรากฏในโลกโซเชียล
เขาบอกว่าเขาไม่สะดวกในการที่จะให้สัมภาษณ์
ส่วนชายที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ชายคนนี้
ก็ขอให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวแทนครับ
เจ้าของบ้านเปิดเผยครับว่าภาพที่ปรากฏนั้นเป็นภาพของเพื่อนของเขาจริง
ซึ่งเพื่อนทำอาชีพทำไร่ทำนาอยู่ที่จังหวัดอื่น
โดยเขารำมโนราตัวเจ้าของบ้านนี้นะ
รำมโนราแล้วก็นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อมากว่าสิบปีแล้ว
ซึ่งหากว่างก็จะเดินทางมาที่บ้านของเขา

เมื่อมีการเชิญไปร่วมงานต่าง
เขาและเพื่อนจะไปร่วมพิธีทุกครั้งนะฮะ
และทุกครั้งก็จะบันทึกภาพแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวไว้
ตามที่มีการแชร์ข้อความกัน
ไม่ได้มีลูกศิษย์ลูกหาแต่อย่างใด
ทั้งนี้ทั้งคู่ยอมรับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา
และลงประทับร่างอยู่จริงเพียงองค์เดียวเท่านั้น
แต่ไม่ขอระบุว่าเป็นองค์เทพองค์ไหนนะฮะ ภาพที่ปรากฏ นั่นคือ ภาพที่ พอ ภาพที่ ปรากฏใช้น้องก็แต่งตัว ซึ่งน้องก็แต่งบันนี้มา
เป็นสิบกว่าปีแล้วแต่ทำไมเพิ่งมาดังเอาตอนนี้ ทุกคนคนอื่นก็กาเตงไม่
อย่าเพิ่งมาแต่งก็แต่น้องก็คนเดียว ถึงนี้เราแกอะเขาเจอ

ทุกคนคือยืนกันดีใจทั้งเพนับถือด้วยใจ
ส่งไม่ส่งคือทุกคนส่ง
แต่คุณคุณนะคุณนั่นคือ
เราส่งเราชี้แจงให้คนได้คิดดีทำดีไม่ได้มีเรื่อง
เสื่อมเสียอะไรเลย
โดยกรณีการนำภาพและระบุข้อความดังกล่าว
ถือว่าเป็นการทำลายของผู้ไม่หวังดี

ตัวเขาและเพื่อนมีความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพ
ไม่ได้ต้องการอยากดังหรือเป็นข่าวแต่อย่างใด

แต่เขาชี้แจงมาแบบนี้เราก็ต้องฟังเขาแบบนี้นะครับ

กำลังคุยกับเพื่อนกันอยู่ว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ที่นำภาพและข้อมูลส่งต่อหรือไม่
เพราะทำให้เกิดความเสียหายอย่างมากนะครับ